นับเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าก็ถือเป็นบุคคลที่มีคุณอุปกรณ์ต่อวงการตำรวจแล้วก็ประเทศด้วย
สิ่งสำคัญที่คนให้ความสนใจยิ่งไปกว่านั้น
คือมันมีเรื่องราวของการคัดค้านโครงการของรัฐ
หลายคนก็มองว่ามันมีที่มาที่ไปอะไรกับสิ่งที่ท่านตัดสินใจทำนี้หรือเปล่า
วันนี้มาคุยเรื่องนี้กันหน่อยในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ

จดหมายจะเรียกว่าจดหมายสั่งเสียหรืออะไรก็แล้วแต่
สมัยที่ท่านเป็นผู้กองสพอหาดใหญ่
สมัยนั้นเขาเรียกว่าผู้กองครับ
ใหญ่ที่สุดในโรงพักเนี่ยผู้กองต่อมาก็มาเปลี่ยนเป็นสารวัตรใหญ่แล้วก็มีการปรับโครงสร้างใหม่อีกที
ควบคุมกำกับ โรงพักเนี่ยและเป็นระดับผู้กำกับ
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบุคลิกของพลตรีสล่างมากคือ
เป็นคนจริงจัง ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าซีเรียสคือเป็นคนจริงจังมาก
จดหมายที่เรียกว่าจดหมายเขียนไว้เนี่ย
มีนัยสำคัญในเรื่องนี้พอสมควร เพราะในช่วงหลังๆเนี่ยพลเตรสล่างบุญนาค
ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับโครงการของรัฐบาลหลายโครงการ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
การแก้ปัญหาการจราจรการคมนาคมขนส่ง พลเรือสล่างบุญนาคจะเป็นคนศึกษาเรื่องเหล่านี้มาก
แล้วก็เห็นว่าโครงการหลายโครงการที่ทำนั้นเนี่ยแก้ไม่ถูกต้อง
ย้อนกลับไปประมาณปีสามเจ็ดสามแปดมั้งก่อนที่จะมีการก่อสร้างเนี่ย
ตอนนั้นมีคนค้านเยอะนะครับ พลตำรวจสล่างบุญนาคก็คัดค้านคัดค้านในแง่ที่ว่า
ทำไมเราไม่สั่งไม่ทำลงไปใต้ดิน ทำไมต้องทำขึ้นมาบนดินเป็นทัศนียภาพอุจาดนั่นก็ส่วนหนึ่ง
ส่วนที่สองก็คือว่า ถ้าเกิดเพลิงไหม้อาคารสูง ริมถนนสุขุมวิท
จะเอารถดับเพลิงที่มีกระเช้าสูงๆเนี่ย ไปจอดไว้ตรงไหนที่จะเอากระเช้ายันขึ้นไปอย่างนั้นได้
เพราะต้องจอดกลางถนน
อยู่ตรงสี่แยกราชประสงค์นั่นแหละครับ ได้เห็นเลยว่า รถที่มีกระเช้า สูงขึ้นไปฉีดน้ำได้เนี่ย
จอดอยู่กลางถนนสุขุมวิทตอนนั้นเรียกถนนพระรามหนึ่งมั้งครับใกล้ๆสี่แยกเอราวัณ
แล้วก็ฉีดน้ำขึ้นไปดับได้ คำถามก็คือว่าถ้าต่อไปเนี่ย มีไฟไหม้อาคารสูงริมถนนอย่างนั้นอีก
จะเอารถกระเช้าไปจอดตรงไหนล่ะครับ ที่จะยันฉีดน้ำขึ้นไปได้
ต่อมามีการในรอบสิบปีที่ผ่านมา
โครงการจะทำรถไฟฟ้าสารพัดสายขึ้นมา
พลเรือสล่างบุญนาคก็เดินหน้าคัดค้าน บอกว่าไม่เห็นด้วยในหลายเรื่อง
ประเด็นรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ วิธีการของท่านเนี่ยไม่ได้ทำเดียวๆนะฮะ
ใช้บ้านเป็นศูนย์การทำงานเชิญนักวิชาการคนที่คนที่มีความคิดเห็นตรงกันมารวบรวมศึกษา
ศึกษาในต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้มาเปรียบเทียบกับเรา
ศึกษาโครงการในรายละเอียดว่าอย่างนี้มันดีกว่าอย่างนี้ไม่ดี
อย่างไหนมีปัญหาในอนาคตทำรายละเอียดหมดเลยครับ
หมดเงินหมดทองตัวเองไปเยอะแยะ เพื่อจะศึกษาเชิญนักวิชาการด้านต่างๆมา
บ่นมาเสมอว่าไม่ได้รับการตอบสนอง สื่อเองก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้น้อย
เพราะว่าสื่อไปฟังเหตุผลของรัฐบาลมากกว่า
ฉะนั้น พลตรวจสล่างจึงพยายามอัดคลิปไว้บ้าง พยายาม เขียนเอก
ไว้ว่างพยายามสรุปเป็นเล่มแจกจ่ายไปเจอใครที่ไหนแจกจ่ายหมด
หมดไปเยอะนะครับแต่ว่าดูเหมือนไม่ได้รับการตอบสนอง
อันนี้เองครับคือที่มาของของจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ
ท่านดูสิครับเอาง่ายนะที่เขียนไว้หลักเลย
พ่ออยู่ได้ไม่เกินสองปี ขอจากไปอย่างเกิดประโยชน์
ขอให้ทุกคนที่ทราบเรื่องช่วยกันคัดค้านรางคู่ขนาดหนึ่งเมตร
รถไฟฟ้ายกระดับผลักดันให้สร้างถนนออโตบาน
ช่วยกันทำหนังสือนี้แจกกันให้มาก
พ่อนับหนึ่งถึงพันแล้ววิธีการนี้จะเป็นประโยชน์
ขอโทษคนที่รักทุกคนด้วยอย่าตำหนิ
ขอให้ภูมิใจถ้าไม่ทำอย่างนี้จะไม่มีใครรู้เรื่อง
และก็สื่อกันช่วยกันปกปิดและส่งเสริม
นี่คือจดหมายที่เป็นเนื้อหาสำคัญที่จริงก็มีสองสามแผ่น
แผ่นนี้สะท้อนนัยยะว่า
ตายวิธีการนี้ คิดว่าเมื่อตายแล้วจะเกิด เป็นข่าวดัง
แล้วจดหมายฉบับนี้ก็จะได้รับการเผยแพร่
แล้วเบื้องหลังของจดหมายฉบับนี้จะทำให้คนศึกษาว่าเอ๊ะท่านคัดค้านอะไร
ฉะนั้นเรื่องหลายเรื่องนี่ที่คัดค้านแต่ว่าที่เด่นชัดที่สุดคือ
คัดค้านว่ารถไฟที่จะสร้างใหม่เนี่ยอีกสิบหกเส้นทางเนี่ย
ควรจะเป็นรถไฟที่มีขนาดรางกว้างเป็นมาตรฐานสากล หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร

แล้วก็ได้บันทึกเทปเป็นคลิปไว้ด้วยอ้าวผมอยากให้ท่านลองฟังเสียงของ
พลเรือสล่างบุญนาคเรื่องนี้หน่อยครับ

กระผมพลตำรวจเอกสล่างบุญนาค
ประธานชมรมสืบสานพระปณิพานเสด็จพ่อรอห้า
ขอกราบเรียนเกี่ยวแก่ การพัฒนารถไฟให้ท่านทราบดังนี้

สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงยังทรงพระเยาว์
ท่านทรงสนพระทัยรถไฟ มาตั้งแต่ ทรงพระเยาว์
จนถึงขึ้นคลองลาด
เมื่อทรงครองราชย์แล้วท่านได้ทรงรับสั่งกับข้าราชบริพารผู้ใกล้ชิดว่า
เราเป็นเอกราช จะสร้างทางรถไฟทั้งที
จะต้องสร้างเช่นเดียวกันกับประเทศมหาอำนาจ
คือใช้รางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
และเมื่อท่านได้ครองราชย์ท่านได้ทรงสร้างทางรถไฟด้วยรางขนาด หนึ่งสี่สามห้า เมตร
ระหว่างทำการก่อสร้างประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสไม่ยอมเป็นเด็ดขาด
บังคับไทยให้ลดขนาดรางให้ได้
พระองค์ท่าน ทรงต้องนำนโยบายไผ่ลู่ลม ของล้นเกล้ารัชกาลที่สามมาใช้
คือยอมเสียส่วนหนึ่งสำหรับประเทศอังกฤษ
พระองค์ท่านยอมเสีย หัวเมืองชายทะเลและเกาะแก่งต่างๆให้แก่ประเทศอังกฤษ
ในด้านรถไฟ ทรงยินยอมให้อังกฤษสร้างรางขนาดหนึ่งเมตร
จากอำเภอสุไหงโกลกถึงบางกอกน้อย
ในส่วนของประเทศฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสได้เรียกร้องเงินค่าปรับจากเหตุการณ์รศร้อยสิบสอง
ที่ไทยสู้รบกับฝรั่งเศส
เป็นเงินเม็กซิโกเหรียญทองคำ จำนวนสาม ล้านฟรัง
เมื่อประเทศไทยเสียทั้งเงินค่าปรับ และได้ทางรถไฟขนาดหนึ่งเมตรมาใช้
กิจการรถไฟของเราได้ขาดทุนสะสมตลอดมาจนถึงทุกวันนี้
บัดนี้ลูกหลานไทยทุกคน ต่างไม่เคยรู้จักว่ารถไฟเป็นอย่างไร
เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองไม่กล้าให้ไปขึ้นโดยสาร
เพราะมีอันตรายโบราณและหลาหลังมากเหลือเกิน
กราบเรียน พระท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทโอชา
ในฐานะที่ท่านสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
หรือจปร ซึ่งเป็นลูกในไส้ของพระองค์ท่านโดยตรง
น่าจะตระหนักถึงเรื่องนี้ เรียกการรถไฟ ให้มาชี้แจง
นำเรื่องราวมาทบทวนใหม่ทั้งหมด
ขณะนี้ประชาชนจำนวนมากกำลังรอคอยการตัดสินใจของท่าน
วันนี้มีคนมาให้กำลังใจท่านที่ลานพระรูปทรงม้า มากกว่าพันคน
ผมหวังว่าท่านคงจะแก้ปัญหานี้ให้คนไทย
ขอให้ท่านช่วยสานฝันของพระองค์
ช่วยสืบสานปณิธานของพระองค์
ให้ประเทศไทยได้มี รถไฟ มาตรฐานสากล
ที่ใช้รางขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
มาใช้เช่นเดียวกับประเทศที่เจริญแล้วอื่นๆ
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้าน

ผู้ชมมาก่อน ครับนี่คือคลิปของพลเรือสล่างบุญนาค แต่ว่า เรื่องจะทบทวนหรือไม่ทบทวนเนี่ยล่าสุดคุณอานนท์เหลืองบริบูรณ์ รักษาการผู้ว่าการรถไฟก็ยังยืนยันว่าเรื่องนี้เคยมีข้อถกเถียงเคยมีการพิจารณากันมามาก แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาโดยเงื่อนไขของเหตุผลเรื่องงบประมาณ
เพราะถ้าจะเป็นรางจุดหนึ่งจุดสี่สามห้าเมตร

เส้นทางรถไฟที่มีอยู่ตอนนี้
เหนือไปใต้เหนือจากกรุงเทพไปภาคอีสานไปภาคเหนือเนี่ย
รวมกันแล้วเนี่ยระยะทางไม่น่าจะน้อยกว่า สี่พัน สี่พัน กิโลเมตร
แล้วจะต้องสร้างใหม่อีกสิบหกเส้นทาง
ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะรื้อต้องลื้อใหม่หมด
ในที่สุดรัฐบาลก็ได้ตัดสินใจ
สร้างรางรถไฟเพิ่มขึ้น
และเป็นรางรถไฟความกว้างขนาดหนึ่งเมตร
ก็ขนาดเท่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ครับ
แต่นี่ผมได้รับคลิปคลิปหนึ่ง
จากพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร

ท่านบอกว่าจริงเนี่ย น่าจะใช้วิธีการอย่างเวียดนาม
เวียดนามเนี่ยเขาเขาทำเป็นรางสองแบบเลยครับ
รางหนึ่งเนี่ยหนึ่งเมตร
อีกรางหนึ่ง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
ในคลิปที่พลตำรวจเอกพลเอกธวัชชัยส่งมาเนี่ย

ควรสร้างเป็นสามรางคู่เพิ่มงบประมาณอีกประมาณ
ในรูปแบบเป็นรางของเวียดนาม
เป็นรางของเวียดนามเขาทำมานานแล้ว
รถไฟจีนวิ่งรางนอก
เวลาเราซื้อรถไฟใหม่ก็ซื้อล้อกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร

แก้แบบเพิ่มความยาวของไม้หมอนอีกห้าสิบเมตร
รางสเปคเดิมเพิ่มรางอีกหนึ่งราง
ในอนาคตไทยจะมีรถไฟมาตรฐานเหมือนสากลทั้งโลก

จะต้องซื้อแพงกว่าราง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
เพราะไม่มีประเทศไหนผลิต

เขาต้องสร้างรางหนึ่งเมตรทั้งสร้างทั้งรื้อ
เมื่อทดลองวิ่งตอนสร้างรถไฟเสร็จ

สุดท้ายไทยจะมีรถไฟฟ้าล้อกว้าง
รถไฟล้อกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรทั้งประเทศครับ
การรถไฟควรควบคุมกรมราง โดยดูแลรางอย่างเดียว
รถไฟขบวนใดวิ่งผ่านเก็บเงินค่าใช้รางจะกำไรอย่างเดียว
รถไฟโดยสารและบรรทุกสินค้าให้เอกชนสัมปทาน สามสิบ ปี
แบ่งออกเป็นห้าสายเหมือนที่ญี่ปุ่น
มีของรัฐบาลสายเดียวคือซิงคังเซ็น
วิ่งมากว่าห้าสิบปียังขาดทุนอยู่เลย
ขนาดค่าโดยสารหมื่นกว่าบาทต่อคนนะครับ
ถ้าทำได้รถสิบล้อจะหายไปจากทางหลวง
อุบัติเหตุใหญ่จะไม่เกิด

เพราะใช้ขนสินค้าด้วยรถไฟทั้งหมด
เพราะเอกชนบริหารสะดวกรวดเร็ว
ตรงเวลาราคาถูกกว่ารถบรรทุก

จะมีเฉพาะรถหกล้อกระจายสินค้า

และจังหวัดเข้าส่งสินค้าในเมือง
ควรจัดประชุมโดยเฉพาะผมจะส่งคนรู้เรื่อง

พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร

เรื่องนี้ถึงแม้ว่าการ
รถไฟจะตัดสินใจแล้วนะครับ

พลตำรวจสล่างบุญนาคก็ควร

โดยเฉพาะท่านเคยบอกผม

โครงการรถไฟฟ้าหลายเส้นทางเนี่ย

ที่จบชีวิตไปเมื่อวานนี้ครับ

ต้องบอกว่าก็ทำให้หลายคนตื่นขึ้น

แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องพุ่งเป้าไปที่ทางฝั่งของ
โครงการแต่ละโครงการรัฐที่ถูกพาดพิงถึงไหมคะ
ว่าจะมีท่าทีออกมายังไงบ้าง
ครับคือต้องย้ำว่านับหนึ่งถึงพันแล้ว

นับหนึ่งถึงพันแล้วตัดสินใจแล้ว
เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
โดยเฉพาะก็อยากให้ท่านนายกได้รู้ข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะ
คิดว่าน่าจะต้องรู้ล่ะ นะ
เป็นสิ่งที่ท่านเองก็หวังใจให้เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ